คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียหายเขาไปแจ้งความแล้ว
ผู้เสียหายเป็นเด็กผู้ชาย อายุแค่แปดขวบ
คือเด็กคนนี้ค่ะถูกคนร้ายเนี่ยล่อลวงไปในที่รับตาคน
เอามีดจี้ต่อยท้องเอาวาซาลีนมาทาที่บริเวณรูทวารของเด็ก
แล้วก็พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศทางทวารหนัก

เนี่ยโชคดีนะที่มีคนมาเห็นแล้วก็ตะโกนว่าเฮ้ยทำอะไรเนี่ยพระมาเห็น
ก็เลยมาช่วยเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
นางสาวน้อยนามสมมุติค่ะเป็นคนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
นำตัวหลานชายที่เป็นผู้เสียหายเด็กชายเอนามสมมุติอายุแค่แปดขวบ
ไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานี
เด็กชายเอถูกคนร้ายเอามีดจี้คือจี้คอเลยนะคะ
บังคับไปข่มขืนทางทวันหนักเหตุการณ์เกิดขึ้นริมคลองน้ำห้วยหมากแข้ง
ติดริมรั้ววัดบ้านจิกเขตเทศบาลนคร
รธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสิบเก้ากันยายน
เมื่อวานไปแจ้งความก็คือยี่สิบกันยายน
ตำรวจก็เลยนำตัวเด็กชายเอผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดทุกจุดเลยค่ะ
ในบริเวณที่คนร้ายบังคับเด็กให้เดินตามไปก่อนก่อเหตุนะ
ตำรวจเขาไปไล่ดูเลยว่าจุดไหนมีกล้องบ้าง
ก็จะนำภาพในกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
แล้วก็พาเด็กผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอบอกว่าเบื้องต้นก็มีแค่อาการปวดท้องของเด็ก
เพราะว่าถูกต่อยมีแผลถลอกที่ก้น
ส่วนผลการตรวจอย่างละเอียดเดี๋ยวขอเจ็ดวัน
นางน้อยนามสมมุติที่เป็นอาของเด็กแปดขวบผู้เสียหายเนี่ย
ก็พาน้องผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองอุดรธานีไปกับคุณปู่ด้วย
ทีมข่าวของเราก็เลยติดตามเรื่องนี้แล้วก็ไปคุยเพิ่มนะคะ
นางสาวน้อยก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
พ่อกับแม่ของเด็กชายวัยแปดขวบผู้เสียหายเนี่ยเขาแยกทางกัน
พ่อเป็นพี่ชายของนางสาวน้อยเองนี่แหละ
นำลูกชายมาฝากให้เลี้ยงแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
หลานชายเล่าให้ฟังก่อนเกิดเหตุไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อข้างวิทยาลัยโปลิเทคนิค
ห่างจากบ้านไปแค่ห้าร้อยเมตรช่วงเดินกลับบ้านเนี่ยค่ะ
เดินไปถึงร้านส้มตำเจ๊ไก่ ถนนอัศวมิตร มีคนร้ายเป็นผู้ชาย
อายุประมาณไม่เกินสามสิบห้าปีอะค่ะแต่งตัวสกปรกมอมแมมเลยนะคะ
คล้ายกับคนเร่ร่อนเข้ามาตีสนิทแล้วก็พยายามคุยด้วยก็เดินกันไป
พยายามคุยกับเด็กไปจังหวะที่ปลอดคนคนร้ายจับมือเด็กเลยนะ
บีบหัวเด็ก แล้วบังคับให้เดินไปเรื่อยๆจนถึงถนนริมคลองลำห้วยหมากแข้ง
รั้ววัดบ้านจิกซึ่งตรงนั้นเนี่ยย่ามันขึ้นรก
เดินเข้าไปได้สักห้าสิบเมตรคนร้ายชกท้องเลยอะค่ะ
เอามีดจี้คอเด็กเลยค่ะแล้วบังคับให้เด็กถอดกางเกง
พยายามจะข่มขืนทางทวารหนักเหมือนกับว่าเอาวัสลีนไปทาที่ทวารหนักของเด็กด้วย
เด็กก็ร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยพระท่านมาเห็น
โชคดีนะคะพระท่านเห็นว่าอยู่ตรงรั้วกำแพงวัดพอดีไง
พระท่านชะโงกหน้าตรงกำแพงรั้วขึ้นมาดูแล้วก็ร้องเลย
เฮ้ยทำอะไรคนร้ายเลยวิ่งหนี
เด็กก็กลัวตัวสั่นอยู่ตรงนั้นนะคะครับพระที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยนำตัวไปส่งบ้าน
แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับผู้ปกครองของเด็กฟัง
คุณปู่ของเด็กก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ทันทีที่เห็นหน้าหลานชายโอ้โห สงสารมากนะคะ
มารู้จากตำรวจด้วยว่า เขาใช้วาสลีนมาทาที่ที่ก้นของเด็กอะ
คุณปู่เลยบอกว่าโอ้โห คนร้ายมันทำกับเด็กแบบนี้ได้ยังไงอะ
เด็กผู้ชายอายุแค่แปดขวบไม่คิดว่าหลานจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย
เยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจเด็กให้ด้วย
อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ไม่อยากจะให้คนร้ายคนนี้ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกค่ะ
ลินใส่มันว่าสั่น มันน่ะแล้วมันก็แท่งผมว่าสั่นผมก็สูนแล้วเนาะน้ำหาเบิดเลยน้ำปลาน้ำหยังผม
นำหาเบิดเนาะ ผมหาอยู่มือหนึ่งก็เนี่ยมือที่สอง แต่ว่าพ่อหนามันอยู่ คันพ่อผมก็จีจัดการมันว่าทำไม สภาพอิดรวยแหละมัน
ก็ตื่นเต้นธรรมดาเนาะเล็กน้อย มันก็ให้ซึมมันตาแดงออกมา แสดงว่าไอ้นี่มันจ้องก่อเหตุตลอดเวลา
มันพกวัสลีนมาเลยอะ ค่ะ
ทีมข่าวก็ลงไปตรวจสอบจุดที่เด็กชายวัยแปดขวบ

พบว่าเป็นทางเดินคอนกรีตเรียบคลอง
ติดกับป่ารกนะครับแล้วก็เปลี่ยวด้วย
อยู่ติดกับกำแพงวัดทิพย์รัฐนิมิตร
หรือว่าวัดบ้นจิกในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานี
นะฮะเนี่ยฮะ แม่โชคดีจริงพระท่าน ได้ยินเสียงแล้วก็มาดูพอดีนะครับ
ก็ไปถามพระที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าหลังจากได้ยินเสียงเด็กร้อง
ก็ปีนรถกอล์ฟ ขึ้นไปมองดูผ่านรั้วของวัด
เห็นแล้วแบบท่าทางเป็นเหตุไม่ดีแน่ก็เลยตะโกนออกไป
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุ พระท่านบอกว่ารู้สึกคุ้นหน้านะ
เพราะว่าเคยเห็นมากินเหล้าเมาอยู่แถวนี้นะครับ
แล้วก็แปลกใจทำไมตรงนั้นเป็นบริเวณที่ว่าเออมีป่าย่าเยอะ
และคนไม่ได้เป็นที่สัญจรเทียวไปเทียวมา
ทำไมเด็กเด็กร้องไห้ขนาดนั้น
ก็เลยขับรถกอล์ฟเนี่ย ไปติดกับกำแพง
เลยปีนปีนรถกอล์ฟเนี่ยเหยียบรถกอล์ฟขึ้นไปที่กำแพงดู
ครั้งแรกเห็นเห็นผู้ชายกับเด็กครั้งแรกเราก็นึกว่าเป็นเป็นพ่อลูกกัน
แล้วเออสงสัยเด็กมันดื้อมั้งพ่อคงจะตี

เด็กทำไมยังร้องอยู่ ร้องทำไมอย่าทำผม
เออผมกลัวแล้วอย่าทำผมปล่อยผมไป
อย่าทำผม มันก็เกิดความสงสัยเลยขึ้นไปดูส่องอีกที
เสร็จปุ๊บตอนนี้ก็เห็นเห็นไอ้ผู้ชายนี่ล็อกคอเด็ก ล็อกคอเด็กนะ
นั่งคุกเข่าเด็กมีในอาการยืนอยู่
ผู้ชายเนี่ยจะระแวงหันซ้ายหันขวาแล้วหันมาพอดีทางอาตมาพอดี ก็เลยเห็นมีดจี้ที่คอ จี้
ปุ๊บวันนั้นโจรมันก็เลยตกใจ ตกใจแล้ววิ่งวิ่งแล้วปล่อยเด็ก
เคยเข้าๆอยู่เคยเคยเคยแค่แค่เห็นอยู่
แต่ว่าอาตมาไม่สนใจแต่มันคุ้นมาก
รูปร่างผอมสูง มีเครา ผมก็ไม่ผมสั้น
มันก็เดินคุยกันเดินมาเฉยก็ไม่มี
ก็เดินคุยกันทำเหมือนคนรู้จักกันอะ
มันก็เดินเดินตามมาก็เหมือนคนสนิทเดินคุยกัน
แต่ไม่ได้จับมือและอีกอย่างเราก็ไม่เราไม่เห็นมีดเหม็น
เห็นอะไรอยู่เห็นอาวุธอยู่ในในมือมันอะ
ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีก็เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
วันนี้ก็ไปดูกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอผู้ชายลักษณะตามที่เด็กให้การ
ส่วนการเยียวยาทางพมจังหวัดอุดรธานีก็ลงพื้นที่มาดูแลสภาพจิตใจของเด็กนะคะ

แล้วก็ได้คุยกับผู้ปกครองเพื่อประเมินอนุมัติเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยนะคะ
น้องก็ระวังตัวด้วยนะครับ